ช่วงนี้มาดูกลงการขึ้นมิเตอร์แท็กซี่กันหน่อยดีไหมคะ
เชื่อว่าหลายคนหลายครั้งนะเวลาขึ้นแท็กซี่ก็พยายามจะมองแหละว่า
มันขึ้นตามปกติไหมหรือบางคนมารู้ตัวอีกทีก็ตอนจะลงอะค่ะ
เหลือบตาไปที่มิเตอร์ฮะพุ่งขึ้นไปขนาดนี้ได้ยังไง
สงสัยว่าทำไมไปเร็วจัง
แล้วเราก็ไม่รู้ว่ามันเกิดขึ้นได้ยังไงตัวเลขมันคำนวณอะไรแบบไหน
เตือนเลยบอกว่าใครทำอยู่หมายถึงคนขับแท็กซี่นะ
ใครทำแบบนี้อยู่เลิกซะนะคะ
รับรองไม่โกงแน่นอนค่ะ นี่นะครับสายสาย
นี่ แล้วมันลงล่าง ผมก็อยากจะรู้ว่ามันลงล่างมันไปไหนเนี่ยครับซูมดู แล้วก็มาเจอ นี่ ใกล้ๆเลย สุดยอด สุดยอดเลยครับ ซ่อนปุ่มสวิตช์ไว้ตรงเท้า โอ้โห ก็คือปิดไว้อย่างนี้ ถ้าผู้โดยสารเผลอก็ อันนี้เบรกนะครับ แตะตรงนี้ปั๊บมิเตอร์ก็จะวิ่ง
สุดยอด โอ้ยอย่างนั้นน่าน่ากลัวผมไปแตะตรงนู้นแล้วล่ะ สุดยอดครับ สุดยอด

เนี่ยผมเหยียบไงนี่รถ รถไม่ต้องไม่ต้องวิ่งเลยนะครับ ดูสิครับ
นี่ดูเท้าดูเท้าเพราะพี่เหยียบฝั่งนู้น
นี่ไงผมเหยียบตรงปุ่มไง โอ้โหแล้วดูมิเตอร์

โอ้โหรถไม่ได้วิ่งเลยคอยดูผมจะปล่อยเท้านะครับปล่อยปั๊บหยุด
เนี่ยปล่อยมา เนี่ยหยุดอ่าทีนี้พี่จะเหยียบ

โอ้โหแล้วเราที่เป็นผู้โดยสารจะไปเห็นได้ยังไงอะคะ

เขาก็ทำเป็นเหมือนแตะเบรกอะค่ะแต่ว่าสไลด์เท้าออกซ้ายไปอีกนิดนึง
กลายเป็นแตะมิเตอร์ใช่มันก็วิ่งขึ้นตามจังหวะเท้าเลยสิ

ก็ไหนว่ามีมิเตอร์แล้วคุณยังจะโกงมิเตอร์กันอีก
เขาบอกคันนี้ไม่ใช่คันแรกนะคะที่เพจสมาร์ทแท็กซี่เขาเจอ
เขาบอกคันที่สี่ในรอบเดือนแล้วออกมาเพจสมาแท็กซี่เขาออกมาประนามเลยบอกว่า
คนที่ทำแบบนี้เนี่ยมันทำให้เสื่อมเสียคนขับแท็กซี่ดี
จากคลิปเนี่ยดูก็รู้เลยว่าวิธีทำมันไม่ได้ยากเลย
ในการเพิ่มค่าแท็กซี่ก็เหยียบไปสิ
อยากเพิ่มเท่าไหร่อยากให้พุ่งเท่าไหร่คุณก็เหยียบไปเท่านั้น
ทีมข่าวเราเลยสอบถามรายละเอียดเรื่องนี้กับนายพิเศษธินกรณอายุทยา
เป็นกรรมการผู้จัดการบริษัทสมาร์ทแท็กซี่เจ้าของเพจเป็นคนโพสต์คลิปนี่แหละค่ะ
เขาบอกว่าคลิปนี้เนี่ยนะช่างของบริษัทถ่ายมาให้เขาดู
เขาเลยตัดสินใจโพสต์เลยเพราะอยากจะเตือนแท็กซี่ที่ยังทำแบบนี้อยู่
ว่าให้เลิกทำซะเพราะแท็กซี่ดีคนอื่นเขาเสียหายกันไปเยอะแยะแล้ว
เพราะคนอย่างคุณยกตัวอย่างบอกว่าเจ้าของรถคันนี้เนี่ยนะคะ
เป็นคุณลุงคันหนึ่งเอารถมาให้เช็คมิเตอร์ให้หน่อย
เพราะว่าคุณลุงท่านนี้เพิ่งจะเช่าต่อมาจากคนเก่า
ขับไปไม่นานลุงบอกมิเตอร์มันขึ้นเร็วผิดปกติ
ลุงกลัวมิเตอร์มีปัญหาเลยเอามาเช็ค

คุณลุงเอามาเช็คเองเพราะรู้สึกว่ามิเตอร์มันขึ้นเร็วเกินไป
คุณลุงก็เข้าใจบอกว่าเออสงสัยเวลาลุงพักเท้าซ้าย
พักเท้าซ้ายเนี่ยลุงแกก็วางไว้ข้าง
มันคงกดไปโดนปุ่มที่เจ้าของเดิมเขาทำไว้

คุณลุงน่ารักมากที่รู้สึกถึงความผิดปกติแล้วก็เอามาเช็ค
ไม่อยากให้ผู้โดยสารเสียประโยชน์แล้วก็ไม่อยากจะโกง
ที่ก่อนหน้านี้เปิดตัวยิ่งใหญ่เลยรัฐเขาก็เป็นคนเปิดตัวเองนะคะ
เขาบอกว่ามันจะมีข้อมูลค่าโดยสารส่งมาที่ศูนย์ในทุกเที่ยววิ่ง
เพราะฉะนั้นตรวจสอบได้ตรวจสอบย้อนหลังได้หมดเลย
แต่ถ้าสมมุติว่าจำเป็นต้องใช้แท็กซี่ในระบบเก่าจริง
ก็ให้สังเกตที่มิเตอร์แล้วกันนะคะว่าผิดปกติหรือเปล่า
หรือเอาแบบแน่เอาแบบชัวร์
เรียกรถผ่านแอปพลิเคชันหรือศูนย์บริการไปเลย แล้วก็มาเจอ
ที่เป็นรถแท็กซี่ที่เขาทำกันไว้
เพราะว่ารถกลุ่มนี้เนี่ยจะเป็นแท็กซี่มืออาชีพไม่กล้าทำความผิดหรอก
เพราะประวงประวัติอะไรอยู่ที่ต้นทางต้นบริษัทหมดแล้ว

แบบนี้ก็อยากให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องไปตรวจสอบหน่อยแล้วกันนะคะคนผู้โดยสารเนี่ย
คืออย่างน้อยถ้าสมมุติว่าจะต้องมีการเข้าอู่ตรวจสภาพ
ไม่อย่างนั้นผู้โดยสารก็จะแบกรับ ภาระไปแบบนี้ด้วยเหมือนกัน เนาะ อืม ใช่